ผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่มากจะไปโรงพยาบาล
อีกสองกิโลเมตรจะถึงโรงพยาบาล
อั้นไม่ไหวคลอดลูกกลางทางนะครับ
แต่ว่าปลอดภัยทั้งลูกทั้งแม่นะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณปากซอยโรงเป็ดถนนเส้นทางศรีราชาหนองยายบู่
มุ่งหน้าเข้าศรีราชาตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบรถกระบะทะเบียนป้ายแดงกไก่สองศูนย์ศูนย์เก้าระยอง

อ่าเลขทะเบียน เออ

คนก็ไปดูกันในออนไลน์
นี่คุณสืบสกุลจะเอาตั้งแต่วันที่แปดเลยเหรอคะ?
ก็คนดูในออนไลน์ก็ถามว่าเลขทะเบียนอะไร

ก็บอกนี่ไง ป้าย ป้ายแดงกอไก่สองศูนย์ศูนย์เก้าระยองนะฮะ บอกไป แล้ว เออ

พบหญิงสาวทราบชื่อก็คือนางสาวอาพรสุวรรณรำอายุ ยี่สิบสี่ ปี

อยู่ในสภาพที่คลอดลูกออกมาแล้วนะคุณ
โดยมีสามีวัย ยี่สิบสี่ ปีเหมือนกัน

คอยดูแลอยู่ข้างใกล้ชิดเลย
ท่ามกลางประชาชนและผู้สัญจรไปมาพากันมามุงดู

โดยทารกเป็นเพศหญิงสภาพร่างกายสมบูรณ์

ก่อนจะรีบนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
เพื่อให้แพทย์ตรวจรักษาอาการ
ของทั้งคุณแม่และลูกน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

กำลังพาภรรยาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล
แต่ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลประมาณสองกิโลเมตร
ภรรยาก็เจ็บท้องและคลอดออกมาเอง
โดยภรรยามีลูกแล้วสองคนเป็นลูกผู้ชายนะครับ
ส่วนลูกคนนี้ตั้งชื่อว่าบีย่า
แล้วก็ดีใจที่ทั้งแม่ทั้งภรรยาผมนะ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กของผมปลอดภัยนะครับ
ทั้งนี้ขณะเกิดเหตุมีชาวบ้านมาคอยยืนลุ้น
เอาใจช่วยเป็นจำนวนมากและที่พลาดไม่ได้ก็คือนั่นแหละ
อย่างที่บอกไปทุกคนถ่ายภาพป้ายทะเบียนรถคันนี้เอาไว้
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
งวดกลางเดือนนี้ตามความเชื่อว่าเด็ก
อาจจะนำโชคลาภมาให้อีกด้วยนะครับ

เขาบอกไหมเด็กหนักเท่าไหร่คะ

บอกอายุคุณแม่คุณพ่อไปด้วยแล้ว